จังหวัดลบบุรีค่ะเป็นเรื่องของความหึงหวง
สามีเนี่ยหึงหวงภรรยา แล้วสุดท้ายเนี่ยก่อเหตุแทงภรรยา ยี่สิบเอ็ด แผลด้วยกันค่ะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านกลุ่มนะคะเป็นเหตุแทงกันเสียชีวิตในบ้านค่ะ
ที่ตำบลงิ้วรายอำเภอเมืองลพบุรีบ้านไม้สองชั้นหลังนี้ค่ะ
ข้างในมีศพของนางสาวยุวดีผาไขหรือว่านางสาวโบนะคะถูกมีดแทงตามร่างกายรวม ยี่สิบเอ็ด แผล
เสียชีวิตอยู่บนที่นอนค่ะนะคะแล้วหน้าบันไดบ้านก็พบมีดปลายแหลมยาวประมาณ สิบถึงสิบสอง นิ้ว
ตกอยู่หนึ่งด้ามเลือดแห้งติดกรังอยู่ก็คาดว่านี่แหละเป็นอาวุธที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุนะคะ
น้องสาวผู้เสียชีวิตนางสาวฟ้ารุ้งค่ะบอกก็บอกว่าตอนแปดโมงเนี่ย
ได้ยินเสียงพี่สาวกรีดร้องหลายครั้งเลยแล้วก็เงียบไปตอนนั้นเธออยู่ในห้องน้ำ
ก็รีบวิ่งออกมาดูก็เห็นพี่เขยนายอนุพงศ์นี่แหละค่ะ
วิ่งลงบันไดด้วยอาการรีบร้อนแล้วขึ้นรถกระบะขับหลบหนีไป
เธอก็เลยเข้าไปดูในห้องแล้วภาพที่เธอเห็นก็คือ
พี่สาวเนี่ยร้องขอความช่วยเหลือทุรนทุรายแล้วก็สิ้นใจต่อหน้าเธอค่ะ
โกนมาบอกว่าให้ไปตามคนมาช่วย หนูวิ่งลงมาตามพี่ลูกพี่ลูกน้องหนู ก็

กินกับลูกสาวมากว่าสามปีแล้วไม่ได้มีลูกด้วยกันนะคะ
คือรักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยม
แต่ว่าระยะหลังเนี่ยทั้งคู่ก็มีปากเสียงกันบ่อย

ฝ่ายชายมักจะขอเช็คโทรศัพท์ผู้หญิงเป็นประจำเลย
ไม่คิดว่าจะร้ายแรงขนาดนี้นะคะ
แล้วก่อนเกิดเหตุก็ไม่ได้สังหรณ์อะไร
คิดว่าสองคนอยู่ด้วยกันปรับความเข้าใจกันได้แล้วค่ะ
มาตั้งนานแล้วค่ะ ฝ่ายชายมันคอยหึงหวงอะไปไหนก็ไม่ได้โทรตามโทรจิกโทรทุกอย่าง
โทรส่งโทรศัพท์ ทุกอย่าง แต่ก่อนเขาก็ดีนะหลังๆนี่เขาคบเพื่อนไง เขาคบเพื่อน มีเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดอะไรไหมครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเกี่ยวนั่นหรือเปล่าติดหรือเปล่าไม่รู้อยากให้ตายตกไปตามกันเลย ค่ะตำรวจก็พอเป็นอย่างนี้ตำรวจก็ติดตามผู้ก่อเหตุต่อไปใช่ไหมคะ
แต่ปรากฏว่าตอนสิบโมงครึ่งคุณผู้ชมค่ะ
กู้ภัยรวมใจอายุทยาได้รับแจ้ง
บอกมีรถกระบะคันหนึ่งตกไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
จมเกือบมิดคันตรงซอยโพแตงใต้
ที่อำเภอบางไซพระนครศรีอยุธยา

คุณผู้ชมจำได้ไหมรถคันนี้เขาขับออกมา
คนขับนี่แหละค่ะก็คือนายอนุพงศ์นะคะ
ผู้ต้องหาที่กำลังตามหาตัวอยู่
ตำรวจก็คุมตัวไปที่สพบ้านกลุ่มค่ะ

ในกระเป๋าสตางค์พบรูปคู่
ของผู้ก่อเหตุและผู้ตายค่ะ
ปู่ของผู้ก่อเหตุคือนายสมพงศ์เนี่ยนะคะ

แล้วได้ยินเสียงเหมือนรถเร่งเครื่องตกลงไปในแม่น้ำ
หันไปดูปรากฏว่าอ้าวเป็นรถของหลาน

ตอนนั้นหลานชายกำลังจะจมน้ำพอดี

บอกว่าจะฆ่าตัวตายเพราะไปแทงภรรยามา
ก็เลยต้องพยายามปลอบใจแล้วให้เข้ามอบตัวค่ะ
ยังไม่ลงไม่จมเท่าไหร่ก็ยืนประมาณ
หน้าอกได้นะ ยืนประมาณหน้าอก ยังไม่จม ยังไม่จม แต่นี้น้องน้องเขยก็ไป ไปเปิดออกเนี่ย แล้วดึงออกแล้วผมก็รีบพายเรือไปช่วยเขาก็บอกเขาอยากตายเขาคิดมากแล้ว อ๋อจ้ะ อืม ยังไม่จม อืม ค่ะ
หลังเมียมีแฟนมีชู้เนี่ย คิดว่าเหมือนแฟนแฟนปันใจให้คนอื่นก็เลยคิดเยอะ หลายครั้งแล้วเขาก็รู้ว่าผู้ชายเป็นใครนะแต่นี่เขาก็ตกลงกันไม่ได้
รถพุ่งตกลงไปในน้ำปู่ไปช่วยไว้ทันนะคะ

ซึ่งพ่อกับแม่เนี่ยนะคะก็ไปเยี่ยมที่ห้องควบคุมตัวผู้ต้องหา
นายพยับนะคะซึ่งเป็นพ่อของผู้ก่อเหตุเนี่ย
บอกว่าลูกชายเป็นคนอารมณ์ร้อน
แล้วก็เคยเล่าให้ฟังบอกตอนหลังเนี่ยจับได้
ว่ามีมือที่สามเข้ามาในชีวิตคู่เขา
เขาก็เลยเตือนลูกหลายครั้งว่าอย่าไปทำร้ายใครนะ

แต่ว่ามันก็มาถึงจุดนี้นะคะ

กำลังอยู่ระหว่างสอบปากคำผู้ก่อเหตุ
ก่อนที่จะแจ้งข้อหาค่ะ